สัญญาจากพระราชาผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยนะคะ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเอาไว้นะคะ
ที่ทรงนำความผาสุกมาให้แก่ประสบกรณิกรชาวไทย

พระราชดำรัสพระบรมราโชวาท

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดาลทุกหนแห่ง
สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัย
และความห่วงใยของพระองค์ท่านที่มีต่อพระศกกรณิกรชาวไทย

จากพระราชาผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย

ได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ก่อนหน้านี้เราได้จัดทำภาพยนตร์สั้น
เพื่อน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นการลำลึก
ถึงพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็คำมั่นสัญญานะครับ
ที่พระองค์ท่านมีต่อ เรานะครับ
แล้วที่สำคัญคือเรานะครับ
โตโยต้าและประชาชนชาวไทยเนี่ย
จะน้อมเดินตามรอยพระราชปณิธานของท่านนะครับ

นิทัศกาลแบ่งออกเป็น สาม ส่วน
คือส่วนคำมั่นสัญญาที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประเทศชาติ
คำมั่นสัญญาในรูปแบบความรักที่พระองค์ทรงมีต่องาน
และพระอัจฉริยภาพทั้งศาสตร์และศิลป์

ของประชาชนผู้เข้าชมนิทัศกาล
ผู้เข้าชมงานสามารถมีส่วนร่วมในการถวายความจงรักภักดี
ด้วยการเขียนข้อความคำมั่นสัญญาต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมศักระพระบรมชายาลักษณ์
โดยนิทัศกาลนี้จะแสดงที่ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่น
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ ธันวาคม สอง
เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม